คุณผู้ชมครับกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนฉบับที่สิบเก้าตีสี่ที่ผ่านมานี่เอง
ใครอยู่ยะโสธรบ้างฮะ ใครอยู่ยะโสธรบ้างครับ อ่า
อยู่ที่คำเขื่อนแก้วบ้านท่านนะคำเขื่อนแก้วยะโสธรครับ
ความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
พายุกำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกค่อนไปทางเหนือเล็กน้อย
ด้วยความเร็วประมาณสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
คาดว่าจะอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำตามลำดับในระยะต่อไป
ส่งผลให้ภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานตอนกลางภาคกลาง
รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้
จะเกิดฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับ
คุณผู้ชมครับเกิดเหตุคันดินกั้นแม่น้ำวัง
อืมคันดินกั้นแม่น้ำวังในพื้นที่หมู่สี่
คุณผู้ชมพังเสร็จปั๊บน้ำไหลบ่าเข้าท่วมชุมชนสิครับ

ประมาณยี่สิบหลังคาเรือนถูกน้ำไหลเข้าท่วมหมด
มีประชาชนติดอยู่ในบ้านสิบสองรายด้วยกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะครับที่ บริเวณนี้เนี่ย
ก็ส่งเจ้าหน้าที่เอาเรือท้องแบนเข้าไปเข้าพื้นที่ไปช่วยคนที่ติดค้างอยู่ในบ้าน
แล้วก็ส่งไปยังศูนย์อบพยพต่อไปครับ